ไปดูเรื่องของบุรุษปรายศนีย์กันหน่อยค่ะ
ต้องทำหน้าที่ส่งของของเราให้คนที่คุณรักใช่ไหม

ถ้าคุณเขียนไม่ดีเขียนไม่ชัดเจน
คุณบุรุษปริศนีย์เขาส่งไม่ได้นะคะ

อันนี้คือ นี่คือลายมือค่ะ คือเอาจริงนะเขาเขียนสวยนะ แต่มันอ่านยาก สวย
ถูกมันหวัดไปหวัดมาใช่ไหมมันดูศิลปะมันดูงานประดิษฐ์นะ
แต่มันอ่านไม่ออกไงคุณบุรุษปรายศนีย์เลยบอกโอ้อยากส่งใจจะขาดแต่มันอ่านไม่ออกค่ะ

ใช่ค่ะและภาพนี้คุณผู้ชมถ้าใครอยากจะไปช่วยแกะลายมือนะเข้าไปที่เพจบริษัทไปรษณีย์ไทยค่ะ
เขานำมาโพสต์พร้อมกับข้อความบอกเล่าบอกว่าพี่ไปล่ะจะร้อนใจใครหนอแกล้งกันได้
จะมีใครช่วยพี่ไพรแกะลายมือนี้ได้บ้างไหมเอ่ยแปลได้หมดมีรางวัลน่ารักน่ารักให้นะครับ
ที่ประอยากจะไปส่งผู้รับสุดใจแล้วจ้า นะแล้วก็บอกที่มาด้วย
ส่งคืนยังส่งยากเลยครับ ส่งคืนก็ไม่รู้จะส่งที่ไหนคุณดู
ใช่ไงอันนี้เขาก็บอกเหมือนกัน คาอยู่ที่ปรายศนีย์นี่แหละเอาจริงๆคือพี่ปรายศนีย์บอก
ผมไม่ได้ส่งช้าผมอ่านไม่ออก เออ น่าจะส่งต่อไม่ได้ส่งกลับคุณไม่รู้จะทำยังไง
แล้วนอกจากนี้คุณผู้ชมยังมีอีกสี่ฉบับนะคะที่ชาวทวิตเตอร์เนี่ยนำมาแชร์
เป็นซองจดหมายที่เขียนลายมือหวัดแบบลักษณะคล้ายกันนะคะ

ก็ต้องสังเกตทุกฉบับจะติดสแตมตีตราประทับจากไปรษณีย์สาขาสามเสน
ก็กรุงเทพนี่นะใช่ไหม
แสดงว่าต้องมีคนมาส่งจริงแต่เป็นลักษณะการส่งเหมือนหย่อนตู้ปริศนีย์
ไม่ได้ผ่านเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์อย่างนั้นนะคะ
ก็เลยอะก็จำเป็นต้องรับมาแบบนี้นะคะ
โพสต์นี้ภาพนี้แชร์ไปในโซเชียลหลายคนมาช่วยนะคะ

พยายามช่วยกันมาเทียบคำต่อคำก็มี
คุณอ่านตรงไหนเป็นสุรชัย ผม
ก็พยายามไงก็แกะกันไปสิ
เขาพยายามช่วยมากเลย ถอดคำออกมาเจ้าหน้าที่งานโดยตรงส่งที่ส่งส่งถึงส่งถึงถึงพี่อะไรก็ว่ากันไปอะ
ที่มันจะเกี่ยวข้องว่าแบบเป็นการส่งหาง
ไม่อยากให้ถึงมือผู้รับแค่อยากทักพี่ปรายศนีย์เฉย
ล่าสุดนะล่าสุด ถามไปยังไปรษณีย์ไทยเขาได้รับการบอกมาว่า ยังไงยังไง
ซองจดหมายเหล่านี้นะบุรุษปรายศนีย์รับมาจริงๆค่ะแต่ว่าการที่นำเอาซองจดหมายออกมาโพสต์แชร์เนี่ย
ไม่ต้องการวิจารณ์เรื่องลายมือนะไม่ได้ว่านะแต่ก็มีเจตนาอยากจะบอกกับทุกท่านนะว่า
ถ้าจะจ่าหน้าซองจดหมายถึงใครขอล่ะเขียนให้ถูกต้องชัดเจนให้อ่านออก
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกคนได้จัดส่งได้ถูกต้องถูกคนทันเวลา
หรือถ้าไม่เจอคนรับปลายทางอย่างน้อยก็สามารถตีกลับได้
แบบนี้คือเจ้าหน้าที่บอกไม่รู้จะจัดการต่อยังไงเลยนะคะ
ส่งต่อก็ไม่ได้ส่งกลับก็ไม่เป็น
เออเสียดายข้อความในในจดหมาย อะมันไปไม่ ถึงอะเออไม่รู้ เลย